ก็ตอนนี้นะครับเดินทางไปเรียบร้อยเดี๋ยวก็คงจะถึงมา
สักบ่ายสองได้นะครับ เมื่อวานเป็นภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมที่
มากันครบทีมมีนิโคลัสมิเคลซันนะครับแบ็คลูกครึ่งไทยนอเวย
เล่นในต่างแดนก็เพิ่งจะมากันใช้เวลาซ้อมชั่วโมงครึ่ง
ก่อนการฝึกซ้อมธีรศิลป์แดงดาครับศูนย์หน้าทีมชาติไทยก็บอกว่า
คู่แข่งเกมแรกอย่างเลบานอนเนี่ยอันดับโลกดีกว่า
เป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับแต่ไทยก็มีการบ้านที่ต้องพัฒนา
เพื่อต่อยอดสู่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็เป็นเรื่องดีที่ได้เจอกับทีมที่แข็งแกร่ง
เพื่อทดสอบทีมไทยว่าจะเป็นยังไงนะครับเมื่อเจอกับทีมระดับนี้ครับ
ต้องเล่นบ่อยๆเจอบ่อยเลยครับถึงจะมีการพัฒนาและก็รู้ตัวเอง ส่วนนักเตะทีมชาติไทยนะครับเดินทางไปนี่ก็เครื่องออกไปประมาณสักน่าจะเที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงสี่สิบห้า เดินทาง
ครบ ยี่สิบสาม คนเลยนะครับ สุประโชคสารชาติให้สัมภาษณ์ว่ากำลังมั่นใจ คิดว่าจะนำฟอร์มจากเจลีกมาต่อยอดให้กับทีมชาติไทยได้ และเป้าหมายอย่างเดียวที่วางไว้คือการเป็นแชมป์คิงส์ครับ
แม้ว่าทีมที่มาแข่งอันดับโลกจะเหนือกว่าทีมไทยทั้งหมดก็ตาม
แล้วก็ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไทยเจอกับเลบานอนคู่นี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันนะครับ
ซึ่งก็เดินทางไม่ไกลนะครับก็แข่งในชมบุรีนั่นแหละก็ไปเก็บตัวที่ชมบุรีกันล่วงหน้าอยู่แล้ว
ก่อนการฝึกซ้อมยศกรบุรพากองหน้าของทีมชุดนี้ก็บอกว่าได้ซ้อมเล่นร่วมกับพี่ๆในทีมรู้สึกว่ามันช่วยพัฒนาขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการเล่นร่วมกัน
และกองหน้าชุดนี้ไม่ได้มีหน้าที่เพียงแค่ยิงประตูอย่างเดียวต้องช่วยเรื่องของเกมรับด้วยนะครับ
สองนะครับหกเจอฟิลิปปินส์เก้าเจอบังคลาเทศแล้วก็สิบสองเนี่ยเจอมาเลเซียก็เตะเวลาสองทุ่มครึ่งเหมือนกันนะครับ